เห็นกันทุกวันแต่ก็ยังมีกันทุกวันเหมือนกันนะคะ
กรณีที่ชาวบ้านไปลักลอบจุดไฟเผาย่า
พอจุดไฟเสร็จปุ๊บคุณคะย่ามันเยอะเยอะเนี่ย
ย่าแห้งเนี่ยสุดท้ายมันลามทุ่งค่ะ
ลามทุ่งไปกินพื้นที่นาของชาวบ้าน
เสียหายกันหลายสิบไร่เลยนะคะ
พิกัดนิดนึงจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหลังศูนย์บริการเชฟโลเลสสาขามหิดล
ถนนมหิดลหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่เห็นไหม
เพลิงไหม้แล้วมันไหม้ย่าเป็นวงกว้างแบบนี้ค่ะ
ลุกลามแนวยาวกินพื้นที่หลายสิบไร่
จนเกิดเนี่ยควันพวยพุ่งแบบนี้นะคะ

ระดมรถบรรทุกน้ำเจ็ดคันคุณเข้าไปควบคุมเพลิง
แต่อุปสรรคสำคัญนอกจากเรื่องของกระแสลมที่มันคงพัดแรงแล้วเนี่ยนะคะ
เรื่องของทางที่เข้าไปเนี่ยบางจุดมันเป็นทางแคบ
รถดับเพลิง รถน้ำมันไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ อินเดีย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องต่อสายยางเข้าไปในจุดที่รถไม่สามารถเข้าถึงได้
แล้วคุณคะจุดที่รถไม่สามารถเข้าถึงได้เนี่ยบางจุดเนี่ย
มันเป็นก่อย่าแห้งลักษณะสูงกว่าหัวคน

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้เวลาในการควบคุมเพลิงกว่าสามชั่วโมง
ร่วมกว่าสามชั่วโมงจึงจะสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้
ส่วนสาเหตุอย่างที่รายงานข่าวไปตั้งแต่ตอนต้น
เกิดจากชาวบ้านเนี่ยไปลักลอบจุดไฟเผาย่าในพื้นที่ของตัวเองก่อนนะ

ไฟเนี่ยมันลุกลามบานปลายค่ะขยายเป็นวงกว้าง
ก็เลยกลายเป็นภาพนี้ทีนี้แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่เป็นผลกระทบต่อเนื่องตามมา
นั่นก็คือเรื่องของค่าฝุ่นละอองต่าง
ซึ่งตอนนี้ในบ้านเราก็สถานการณ์ยังไม่ค่อยคลี่คลาย
ปรากฏว่าไปวัดค่าตรงจุดนี้โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่
มันเกินกว่าค่าที่กำหนดไว้เกินกว่าค่ามาตรฐาน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมตอนนี้สถานการณ์แนวโน้ม
เรื่องของหมอกควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
คาดว่าน่าจะทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น
ซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดได้ขอความร่วมมือประชาชน
งดการเผาทุกชนิดเพื่อลดปัญหาหมอกควันด้วยนะคะ
ค่ะปัญหาย่าถูกเผาแบบนี้
คือเวลาเผาไม่ได้บอกเขาได้นะว่าห้ามไป
เขตนี้ไปไม่ได้ประกอบกับลมด้วยเนี่ยนะคะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่มีที่นนทบุรีก็มีเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ไฟไหม้ย่าข้างทางค่ะคือจุดนี้มันลาม
ลามจนไปไหม้ร้านส้มตำเสียหาย
เดือดร้อนนะ ทั้งร้านใช่ค่ะคือแล้วไปจับผู้ชายคนหนึ่งได้นะคะค่ะ
มือถือไฟแช็คอยู่เลยแล้วตัวเองก็ยอมรับด้วย
ว่าเป็นคนเผาเองแต่ควบคุมเพลิงไม่ได้เนี่ยนะคะ
ตำรวจสพบางบัวทองพร้อมเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เทศบาลบางบัวทองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงแบบเนี้ยเพลิงมันค่อนข้างรุนแรงเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนชัยพฤกษ์ตัดใหม่
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานนะสองชั่วโมงเนี่ยควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
พอเพลิงสงบลงนอกจากป่าย่าข้างทางที่มันได้รับความเสียหายแล้ว
แล้วก็หมอกควันที่มันพัดเข้ามาแถวถนนแล้วร้านส้มตำเนี่ยค่ะ
เขามีอยู่ข้างทางแบบนี้ถูกไฟไหม้เสียหายหมดเลย
นายสมเกียจรสหอมเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ติดอยู่กับร้านส้มตำเล่าให้ฟังว่าช่วงเวลาที่มันเกิดไฟลุกไหม้
ตอนแรกเห็นไฟมันไหม้ย่าข้างทางห่างจากร้านประมาณห้าสิบเมตร
แต่ลมมันแรงค่ะไฟมันลามมาอย่างรวดเร็วแล้วก็มาติดร้านส้มตำ
ส่วนตัวเองและหลานชายไปช่วยกันดับไฟเหมือนกัน
โดยให้ภรรยาเก็บของในร้านในช่วงเวลาเดียวกัน
ต่อมาก็ต้องไปตามหาว่าไฟไหม้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ
ไปเจอผู้ชายคนนึงค่ะนั่งอยู่ตรงแบบนี้ข้างทางแบบนี้
อายุน่าจะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
ในมือยังถือไฟแชคอยู่เลย
แต่สิ่งที่รู้เรื่องเขายอมรับว่าเขาเป็นคนจุดไฟเผาเอง
แต่มันควบคุมไม่ได้มันลุกลามฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
วันทองครับ วันทอง วันทองมีมีมีมีมามาเอราวัณทุกทีเลยครับ วันทองครับ ห้าองค์มีห้าองค์ไม่สนกับเพื่อนเลยครับ วันทอง อืม อืม
ฟังรู้เรื่องไหมอะ วันทองอะไรอะวันทองสองใจอะไรอย่างนี้เหรอ
มันเกี่ยวอะไรกับไฟอะแต่สรุปเขาก็นี่แหละได้เนื้อหาใจความเขาเป็นคนเผาเอง
สอบปากคำในที่เกิดเหตุเบื้องต้นตำรวจควบคุมตัวชายคนนี้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมเลยนะที่สภ.บางบัวทองก่อนพิจารณา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ